ข่าวแรกวันนี้ไปดูเรื่องของพี่ใหญ่กับพี่ใหญ่
รถบรรทุกกับรถโม้ปูน

จะเบียดจะปาดหน้าเขาอะไรแบบนี้ก็เลยมีการเปิดกระจกถามกันไหมว่าเอ๊ะจะปาดหน้าทำไม

ไฟแดงมีดดาบลงมาแบบนี้เลยครับ

แล้วทำไมขับรถถึงต้องมีมิดดาบไว้บนรถ

นั่นน่ะสิคะมันไม่ใช่อาวุธในการขับรถ

คือนายวสุธาอายุห้าสิบสี่ปี
เป็นคนขับรถโม้ปูนที่เป็นคนถ่ายคลิปนี่แหละ
เอาคลิปนี้มาร้องสื่อบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเย็นของวันเสาร์

ขับรถกลับไปที่โรงโม้ปูนระหว่างจอดติดไฟแดงอยู่
อันนี้คือแยกตลาดสุวินทวงนะครับ

ก็โชเฟอร์รถบรรทุกพ่วงเนี่ยที่อยู่ข้างหลังเนี่ย

แล้วก็เอามีดดับฟันใส่รถเข้าไปทีหนึ่ง

แล้วเขาบอกว่าไปฟันบริเวณถาดพลาสติกรองปูน

เพื่อจะให้คนขับมาลงไปนี่ฟันตรงนี้นะครับ
แต่พอสัญญาณไฟเขียวนะฮะ
คนขับรถพ่วงที่เป็นคนถือมีดมาเขาก็กลับไปที่รถ
สุดท้ายขับรถไปปาดหน้าอีก
จังหวะรถโม้ปูนจะเลี้ยวก็เหมือนมีการปาดหน้ากันอีก
เนี่ยฮะนี่เห็นไหมเห็นไหมพยายามปาด
คือเคราะห์ดีที่มีรถคันอื่นเขาไปบริเวณด้านนอกเนอะ

งั้นมันอาจจะมีการชนกันก็ได้
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นและกล้องวงจรปิดก็จับไปได้เหมือนกัน
จังหวะที่ปาดหน้ากันตอนไฟเขียวเนี่ย
สุดท้ายคนขับรถโม้ปูนเนี่ยเขาก็เลยเอาคลิปนี้เหตุการณ์ต่างไปแจ้งความกับตำรวจสพบางน้ำเปรี้ยวแล้ว
แต่คำถามคือมันเกิดอะไรขึ้นล่ะ

อยู่เนี่ยรถบรรทุกพ่วงเขาขับแซงมาแล้วเหมือนจะปาด
คือทำไม้ทำมือนะว่าจะปาดทำไมอะไรแบบนี้

เหมือนกับเขาไม่พอใจที่เขาจะเข้ามาแล้วแบบว่า
คนขับรถโม้ปูนไม่ให้เข้าแล้วเปิดกระจกถามเขาก็เลยตามมาเอามีดฟันแบบนี้ครับ

เราไม่รู้ว่าก่อนหน้านั้นมันมีอะไรนะฮะฝั่งนั้นเขาอาจจะบอกว่าเขาถูกกระทำก่อนหรือเปล่า
เพราะฝั่งนี้ไปเปิดกระจกถามแค่ถามหรือด่าอันนี้ไม่ทราบไงต้องให้ความเป็นธรรมกับอีกฝั่งหนึ่งด้วย
พี่คนขับรถโม้ปูนเอาคลิปหลักฐานไปแจ้งความกับตำรวจแล้ว
เพื่อตามคนขับรถบรรทุกพ่วงมาสอบสวนแล้วก็ดำเนินการตามกฎหมาย
ถ้าฝั่งนั้นมีหลักฐานเพิ่มเติมหรือว่าอยากจะชี้แจงว่าเขาถูกกระทำก่อน
หรืออะไรก็ตามทีก็สามารถไปชี้แจงกับตำรวจสภบางน้ำเปรี้ยวได้นะครับ
ค่ะ ขับรถให้ใจเย็นๆนะคะ